คิดดูสิตายายคู่นี้เขารักกันมาหกสิบกว่าปีนะ

คุณตาอายุ แปดสิบห้า คุณยายอายุ เจ็ดสิบ

นี่อันนี้เป็นภาพตอนที่ทั้งคู่ยังมีชีวิตอยู่นะ

คุณตาเฝ้าข้างเตียงไม่ห่างเลยดอม
คุณยายนั่งนอนบนเตียง
คือสุขภาพเนี่ยก็เป็นไปตามวัยนั่นแหละ แต่เรื่องนี้นะคุณยายน่ะ ครับ
เสียชีวิตก่อนคุณตา แล้วเชื่อไหมว่าในงานศพของคุณยาย อืม
ที่คุณตาไปร่วมงานด้วยอะ ตาเสียชีวิตในงานศพ โอ้โห
เชื่อเลยว่าตาอยากจะตามไปอยู่กับยาย นี่ไง ตรอมใจแน่เลยอะ
ตรอมใจแน่เลยอะ เป็นเรื่องราวที่กลายเป็นคนแชร์กัน
แล้วก็คอยดูแลคุณยายปรานีแซ่ซ่วนอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีไม่ห่างเลยค่ะ
ตอนที่คุณยายนีป่วยเนี่ยนะป่วยด้วยโรคชรานอนติดเตียงอยู่แบบนี้
เห็นไหมว่าข้างมีคุณตาส้วนนั่งคอยดูแลอยู่
จนคุณยายเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมา
ทีนี้ครอบครัวก็จัดพิธีทางศาสนาให้กับคุณยายนีนะคะ
ที่วัดเพชรจริกที่นครศรีธรรมราช
กำหนดชาปนกิจเนี่ย วันที่ยี่สิบ
แล้วเมื่อวันที่สิบแปดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตอนนั้นเนี่ยคุณตากำลังนั่งฟังสวดพระอภิธรรมศพอยู่
ปรากฏว่าคุณตาเริ่มนิ่ง เงียบเหมือนกับหลับในอะหลังจากนั้นคุณตาไม่รู้สึกตัวเลยค่ะ

ญาติต้องประสานทีมแพทย์นะให้มาตรวจสอบดูปรากฏว่าคุณตาเสียชีวิตคุณผู้ชม
ทุกคนตกใจมากนะคะแล้วเมื่อวานนี้ครอบครัวก็จัดงานศพให้กับคุณตาและคุณยายร่วมกันน่ะ
คือเป็นโลงคู่เปลี่ยนรูปหน้าศพจากรูปเดี่ยวใช่ไหมรูปเดี่ยวของคุณยาย
มาเป็นรูปคู่เนี่ยคู่ด้วยกันแบบนี้

เพราะว่าเชื่อว่าการจากไปของคุณตาเนี่ย คือเป็นการจากไปโดยที่คุณตาอยากไปอยู่กับคุณยายนะคะ
สองโลงตั้งอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ลูกสาวค่ะลูกสาวของคุณตาคุณยายบอกว่า
โอ้โห รักนี้นะเป็นรักแรกและรักเดียวของพ่อและแม่
รักกันมาหกสิบสองปีมีพยานรักด้วยกันแปดคนนะคะ
แล้วตอนนี้ พ่อคงจะไปเจอแม่บนสวรรค์แล้วแหละ แต่ตอนนั้นที่ช่วงที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน จะจะเป็นคนที่เอา
คุณตานี่ หนังวิวแชร์ใช่ไหมคะแล้วก็เห็นไปหาคุณยายที่นอนติดเตียงแล้วก็บอกว่า ตามาส่งความสุขให้
คือดูแลกันมาตลอดใช่ไหมครับ คุณยายกับคุณตานี่มีบุตรกี่คนนะครับ ดูแลกันมาตลอด มีบุตรแปดคน คือพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะจริงๆเนี่ยมีกำหนดที่จะเผาคุณยายก่อนใช่ไหมคะ
พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็เลยจะเลื่อนวันเผาของคุณยายเนี่ยมาตรงกันกับวันเผาของคุณตานะคะ
เพราะว่าอยากให้คุณตาคุณยายเนี่ยได้อยู่ด้วยกันทุกภพทุกชาติไปรักกันมาหกสิบสองปีค่ะ